สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะก็เตรียมที่จะเอาผิดกับแฟนบอลที่จุดพลุแฟร์ในสนามค่ะ
เพราะอาจจะส่งผลให้ทีมชาติไทยถูกปรับแล้วก็อาจจะถูกแบนเกมในบ้านค่ะ
มีการจุดพลุยิงเข้ามาในสนามก่อนเริ่มเกม
รวมถึงจุดพลุบริเวณอัฒจันทร์ที่นั่งในนาทีที่ศิโรจน์ ฉัตรทอง
ทำประตูให้กับทีมชาติไทยขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่ สามสิบเจ็ด
รวมทั้งประตูที่สองนาทีที่สี่สิบเจ็ดค่ะ
โดยนายสุภสินลีลาฤทธิ์นะคะในฐานะประธานจัดการแข่งขันเกมที่ทีมชาติไทยเป็นเจ้าบ้านเปิดเผยค่ะว่า
ไทยอาจจะถูกปรับเงินร่วมประมาณ หนึ่ง ล้านบาท
แต่สมาคมกีฬาฟุตบอลนะคะจะทำหนังสือชี้แจงมาตรการการรักษาความปลอดภัย
ไปให้สหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนทราบเรื่องเพื่อขอลดโทษ
รวมทั้งจะดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ก่อเหตุ
โดยเตรียมที่จะรวบรวมหลักฐานต่างๆนะคะ
ก่อนแล้วก็พิจารณาเป็นรายบุคคลค่ะว่า

จากนั้นจึงพิจารณาบทลงโทษค่ะว่า
จะห้ามเข้าสนามหรือไม่อย่างไรค่ะ